ตอนที่เป็นเด็กอะค่ะ ก็รู้สึกแบบ
กีฬาอะไรทำไมมันดูน่าเบื่อจัง

ผู้หญิงในการแข่งขันกีฬาสนุกเกอร์เนี่ย
คนแข่งน้อย แล้วก็ความนิยมน้อยกว่าผู้ชายด้วยค่ะ
คุณพ่อก็เลยบอกว่าให้ drop ปีนึง
เพื่อที่จะเล่นสนุกเกอร์เต็มตัว
และถ้าไม่ work ก็ค่อยกลับมาเรียนค่ะ

เขาให้ทั้งการใช้ชีวิต
สังคมกีฬาสังคมการ

ให้ชื่อเสียงให้ให้ทุกอย่าง
ผู้หญิงในการแข่งขันกีฬาสนุกเกอร์เนี่ย
คนแข่งน้อย แล้วก็ความนิยมน้อยกว่าผู้ชายด้วยค่ะ

หรือว่าพยายามสร้างผลงานให้ คนรู้สึกว่า
จริงๆกีฬาสนุกเกอร์เนี่ยเป็นกีฬาที่น่าสนใจ
เพื่อที่จะดึงดูดคนมาเล่นมากขึ้น
พอคนเล่นมากขึ้นความนิยมก็จะมากขึ้น
เราก็จะพัฒนาวงการได้ได้เรื่อยๆค่ะ
หนูมองว่าตอนนี้นะคะ น่าจะพัฒนาไปทางอาชีพค่ะ
เพราะว่ากีฬาสนุกเกอร์ตอนนี้เป็นกีฬาอาชีพได้แล้วจริงๆ
คือสามารถสร้างเป็นอาชีพได้แล้วจริงๆค่ะ
ก็อยากจะให้สนับสนุนเรื่องการไปแข่งขันกีฬาอาชีพ
ผู้หญิงไปแข่งกีฬาอาชีพเพื่อที่จะต่อยอดไปแข่งกับผู้ชาย
แล้วก็ผู้ชายเนี่ยก็ต้องไปคัด Q School เพื่อที่จะไปเป็นโปร เล่นเล่นอาชีพจริงๆอะค่ะ
เพราะว่าการเล่นสนุกเกอร์เนี่ยต้องใช้ชั่วโมงการซ้อมฝึกซ้อมเยอะมากๆค่ะ
แล้วก็ พอคุณมีโอกาสที่เขาให้โอกาสคุณแล้ว
คุณก็ต้องพยายามทำให้ได้เพื่อที่จะเหมือนไม่ให้เสียโอกาสของของคุณไปอะ
แล้วก็พอทำได้แล้วก็ต้องตั้งเป้าหมายต่อไปต่อไป เพื่อที่จะวางให้มันสูงขึ้นนะคะ
แล้วเราก็ค่อยๆก้าวไปทีละ step ทีละ step เพื่อที่จะไปคว้ามัน
เสน่ห์ของสนุกเกอร์ในมุมมองหนูก็คือจะเป็นเรื่องของ ความอดทนค่ะ
ในในการ ควบคุมตัวเอง แล้วก็เรื่องของการวางแผนในในรูปเกมในการเล่นค่ะ
แล้วก็จะเป็นเรื่องของสมาธิแก้ด้วยการควบคุมการหายใจค่ะ
ก็คือพยายามหายใจให้เป็นจังหวะมากขึ้นค่ะ แล้วก็ควบคุมสมาธิให้ดีมากขึ้นค่ะ
คิดยังไงกับการมาเล่นก็เพราะว่าคุณแม่ค่ะเป็นแคชเชียร์อยู่ที่โต๊ะสนุกเกอร์
แล้วทีนี้หนูก็หลังจากเลิกเรียนนะคะก็คือไปนั่งรอคุณแม่เลิกงาน
คุณพ่อพี่วิกเขาเห็นว่าหนูหลังจากเลิกเรียนนะคะก็คือไม่มีอะไรทำ
เขาก็เลยบอกว่าให้ลองมาเล่นไหมเดี๋ยวจะให้พี่บิ๊กเริ่มสอนให้อะค่ะ
ก็เลยได้เริ่มเล่นตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็เป็นพี่บิ๊กที่เป็นโค้ชให้คนแรกค่ะ
ตอนที่เป็นเด็กอะค่ะ ก็รู้สึกแบบกีฬาอะไรทำไมมันดูน่าเบื่อจัง
เพราะว่ามันอยู่แค่ใน ขนาดโต๊ะแค่สี่เหลี่ยมอะค่ะ
แล้วก็ ด้วยการที่ต้องใช้ระยะเวลาการฝึกซ้อมนานด้วย
ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะกีฬานี้มันแบบไม่ได้ดูน่าสนใจเท่าไหร่ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยก็มีการฝึกซ้อมมาเรื่อยๆค่ะ
แล้วก็ได้เริ่มออกไปการออกไปออกแข่งขันนะคะ ก็ได้พบกับเพื่อนหลาย ๆ คน
แล้วก็พบกับสังคมกีฬาก็เริ่มรู้สึกสนุกค่ะ
ดีมากๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนมาก
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็คือจะเป็นคนพาไปแข่งด้วยค่ะ
จุดพลิกผันก็จะเป็นช่วงระยะตอนที่กำลังจะเข้ามัธยมปลายค่ะ
หนูก็ได้สอบเข้าโรงเรียนนึงแต่ว่าสอบไม่ติดค่ะ
ก็เลยคุยกับคุณพ่อ คุณพ่อก็เลยบอกว่าให้ drop ปีนึง
เพื่อที่จะเล่นสนุกเกอร์เต็มตัว และถ้าไม่ work ก็ค่อยกลับมาเรียนค่ะ
หนูก็ได้ไปฝึกซ้อมอยู่ที่ศรีราชาค่ะ
แล้วก็ระหว่างฝึกซ้อมในระยะเวลานั้นนะคะ
ก็มีการให้หนูไปเป็นตัวแทนทีมชาติไปแข่งต่างประเทศค่ะ
ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านั้นนะคะ หนูได้มีการแข่งขันเรื่อย
แล้วก็มีผลงานบ้างประปรายอะค่ะ ก็เริ่มรู้สึกสนุก แล้วก็เริ่มโอเคกับกีฬานี้มากขึ้น
มากกว่าตอนเด็กอะค่ะ เพราะว่าตอนเด็กเนี่ยด้วยความเป็นเด็กเราก็เลยไม่ได้ให้ความสนใจมาก
แต่พอเราเริ่มได้อยู่กับมันมากๆ เรียนรู้กับกีฬานี้มากๆ ก็เริ่มรู้สึกโอเค แล้วก็สนุกมากๆค่ะ
ก็จะมีการแข่งกีฬาเยาวชนแห่งชาติค่ะ ที่ไปแข่งร่วมกับผู้ชายนะคะ
ก็จะมีการแข่งประเภททีม ประเภทคู่ ประเภทเดี่ยวค่ะ ก็ได้เหรียญเงินประเภทคู่มาก่อนค่ะ
แล้วก็เหรียญเหรียญเงินประเภททีม แล้วพออีกปีหนึ่งก็มาได้เหรียญทองประเภททีม แล้วก็เหรียญทอง ประเภทคู่
แล้วอีกปีนึงก็ได้เหรียญทองประเภทเดี่ยว ก็เลยเริ่มรู้สึกว่า เป็น เป็นกีฬาที่แบบสนุกสนุกแล้วก็น่าสนใจ
ไปแข่งขันต่างประเทศครั้งแรกเนี่ยที่ประเทศโรมาเนียค่ะ ไปแข่งรายการเยาวชน โลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
ก็ได้รองแชมป์เยาวชนโลกมาค่ะ เป็นครั้งแรกที่ไปแข่งต่างประเทศก็รู้สึกว่าคาดหวังไว้แค่ประมาณรอบ แปด กับรอบ สี่ คนค่ะ
ที่ประเทศเติร์กเมนิสถานครับ น่าจะปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ
เป็นทีมชาติครั้งแรก แล้วก็เหมือนแบบแข่งในนามทีมชาติเต็มตัวค่ะ
ก็คว้าเหรียญทองมาก็เลยรู้สึกประทับใจมากๆ
ในนามทีมชาติเนี่ยก็จะเหมือนจะมีพี่ๆที่เป็นทีมไทยเหมือนนักกีฬาไทยด้วยกันนะคะ
ก็จะไปแข่งกันเยอะ แล้วก็เขาก็จะแบบมานั่งเชียร์กัน
แต่ถ้าแข่งบุคคลนะคะ ก็จะเป็นเหมือนแบบแยกกันไปแข่งอะค่ะ
ไม่ได้แบบรวมทีมกันไปแข่ง
หนูคว้าตั้งแต่ สองพันสิบหก ค่ะ
คว้าเยาวชนโลกรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
แล้วก็ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด สามปีซ้อนค่ะ
ก่อนหน้าจะบินไปนะคะ ก็เตรียมตัวฝึกซ้อมดีค่ะ
แล้วก็ได้บินไปก่อนการแข่งขันจะเกิดขึ้นนะคะ

Open ค่ะที่ที่จะเริ่มแข่งก่อน ก็ไปคว้าแชมป์มาได้ค่ะ โดยการชนะเรียนอีแวนก็คือมือหนึ่งของโลกที่หนูไม่เคยชนะเขาเลย ก็เหมือนเพิ่มความมั่นใจให้หนูก่อนการแข่งขันชิงแชมป์โลกด้วยค่ะ แล้วพอได้เหมือนใช้ชีวิตที่นู่นประมาณหนึ่งเดือนเราก็ได้ซ้อมอยู่ที่ที่จะจัดสถานที่แข่งขันนะคะ
แล้วก็พยายามปรับตัวให้ให้ได้เร็วที่สุดค่ะ
ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ
เพราะว่ามันเหมือนปลดล็อกอย่างหนึ่งของของเรานะคะ

แล้วก็เหมือนเหมือนพอเราชนะเขาเนี่ย

แล้วก็เหมือนให้กำลังใจเราไปไปในตัวด้วยค่ะ
ตอนโดนนำนะคะ หนูก็มีความรู้สึกข้างในค่ะ
ว่าแบบจะแพ้สกอร์เดิมหรือเปล่า
เพราะว่าเมื่อสองปี สองพันสิบเก้า ค่ะ
หนูก็พยายาม คิดบวก
จนช่วงจบเกม ห้าต่อสามอะค่ะ

แล้วก็เจอพี่หมูปะเอ่อพี่หมูปากน้ำ

พี่หมูปากน้ำก็มาแนะนำอะค่ะว่าแบบ
ตอนนี้ทางผู้ต่อสู้ของเราเนี่ย

คือเขาเหมือนเขาแทงได้ดีมากๆ แล้วเขาอาจจะคิดว่าอีกเฟรมเดียวเขาก็จะได้แชมป์แล้วค่ะ
พี่หมูก็เลยบอกว่าให้หนูใจเย็นๆ แล้วก็ค่อยๆแทงแทงให้ชัวร์
แล้วก็เหมือนค่อยๆเก็บแต้มไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วก็หนูก็พยายามแทงให้ชัวร์แล้วก็ค่อยๆไล่มาทีละเฟรมทีละเฟรมค่ะ
ตอนที่เขาแทงหนูก็คิดว่าเขาฆ่าตามสถานการณ์จริง ๆ นะคะ
ถ้าไม่กดดันขนาดนั้นหนูว่าน่าจะลงค่ะ
แต่ว่าพอเขาได้หลุดหลุดมาให้หนูเนี่ยหนูก็คิดว่ามันเป็นโอกาสของเราแล้วค่ะ
แล้วจังหวะลูกที่วิ่งมาเนี่ยถือว่าเป็นลูกที่เรามีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ได้เลย
ตอนเดินไปก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ ตื่นเต้นจนแบบเหมือนหัวใจมันจะหลุดออกมา ค่ะ
แต่ว่าตอนก้มลงไปเหมือนหนูตัดทุกอย่างออกได้ค่ะ แล้วก็เน้นลงอย่างเดียวค่ะ
ด้วยการแข่งขันระยะเวลาน่าจะประมาณ หก ชั่วโมงกว่า
แล้วพอหนูแทงลงไปหนูก็รู้แค่ว่าโอเคฉันชนะเฟรมนี้แล้ว
มันเหมือนมันอยู่ด้วยเฟรมต่อเฟรมด้วยค่ะ แล้วก็อยู่ด้วยลูกต่อลูก
พอหนูแทงดำลงไปมันก็กลายเป็นเหมือนแบบ หนูชนะเฟรมนี้แล้วฉันคือแชมป์
แต่ว่าเหมือนข้างในมันยังตื้อๆอยู่ค่ะ
ก็คือดีใจดีใจแต่ก็คือยังไม่เห็นภาพว่าแบบเราได้แชมป์แล้วจะเป็นยังไงยังไงต่อ
จนมารู้ว่ากระแสตอบรับที่ประเทศไทยคือดีมากๆ หนูก็เลย อ๋อ มันยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ
หนูก็อยากจะบอกว่าอาตอนนี้ก็อยากให้ลองเปิดใจใหม่ค่ะ ลองเข้าโต๊ะสนุกใหม่
เพราะว่าณตอนนี้คือภาพเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ แล้วก็เป็นกีฬาอาชีพแล้วจริง ๆ
คือมันเป็นกีฬาที่มีเสน่ห์ในตัว ก็อยากจะให้เปิดใจมากกว่าค่ะ
แล้วก็เปิดใจการเหมือนลองเข้ามาดูใหม่จริงๆมันไม่ใช่เป็นภาพเดิมเหมือนเหมือนแต่ก่อนแล้วค่ะ

ไฮเอ็นก็คือสนับสนุนทุกอย่างก็ทุ่มเทกับหนูมากๆ
หนูก็คิดว่าเขาทุ่มเทกับเราแล้วเราก็ต้องทุ่มเทให้เขาเหมือนกันค่ะ
ต้องบอกว่าที่นี่สนับสนุนทุกอย่างค่ะ
ที่พักที่ซ้อมเรื่องการกินแล้วก็คือทุกอย่างคือ support หมด
แล้วก็ส่งไปแข่งขันต่างประเทศ แล้วก็คอยหาประสบการณ์ให้
แล้วก็หาโค้ชเก่งๆมาสอนค่ะ
อยากจะขอบคุณพี่บิ๊กนะคะ ที่ให้โอกาสเด็กคนนี้ในวันนั้น
แล้วก็คอยสอนเริ่มสอนมาตั้งแต่แรกอะค่ะ
แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อพี่วิกด้วยค่ะ
ที่ ให้หนูได้มีโอกาสมาเริ่มเล่นวันนั้น

หนูอาจจะไม่ได้มายืนณจุดนี้ด้วยค่ะ